คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะในโลกออนไลน์ก็พูดถึงกันอยู่เยอะนะคะ
มีเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าวีรบุรุษสีเขียววีรบุรุษผู้ซื่อสัตว์กิ่วลม
เขาโพสต์คลิปเอาไว้เป็นคลิปร้องเพลงอวยพรวันเกิด
เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันดับไฟป่านะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
สุขสรรค์วันเกิดนะไม่มีอะไรจะให้
นอกจากความเหน็ดเหนื่อยสู้สู้แล้วกันเป็นเจ้าหน้าที่
จังหวัดเชียงใหม่กำลังช่วยกันดับไฟป่า
แล้วก็จังหวะนั้นเป็นวันเกิดของหนึ่งในเจ้าหน้าที่พอดีก็เลยอวย
วันเกิดเบิร์ตเดย์กันตอนนั้นเลยเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ
อันนี้วันเกิดน้องหนานนะครับ

นี่เทียนที่จะเป่าก็ไม่ใช่อะไร
คือไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ย่าแล้วก็ใบไม้แห้งที่อยู่นั่นเองตรงนั้น

แล้วก็ดับไฟป่าแทนการดับเทียน

มุมหนึ่งในโลกออนไลน์มองว่า
คุณกำลังปฏิบัติหน้าที่ดับไฟป่าเนี่ย
มันก็อันตรายนะการเข้าไปดับไฟป่า
คุณจะมาทำเล่นอะไรแบบนี้มันได้เหรอ
ทำไมคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่มาทำเป็นเรื่องสนุก
ตลกโปรกฮากันแบบนี้ได้ยังไง ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยนะ
เข้าไปดับไฟป่าเนี่ยทั้งร้อนทั้งควันทั้งเหนื่อย
ก็เป็นแค่มุมเล็กที่เขาจะมีความสุขให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่ด้วยกันที่เขาวันเกิดเขามันก็ไม่น่าจะผิดอะไรนี่

คือคนที่แสดงความคิดเห็นลักษณะที่ว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ค่ะ คุณจะเล่นเล่นนี่คุณดับไฟป่าอยู่นะ
เวลาที่คุณกำลังนั่งกระแทกนิ้วบนแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์
หรือว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ย

ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ก็บอกว่า
ผมไม่ตำหนิเขานะต้องให้กำลังใจเขาด้วยซ้ำ
เพราะนี่คือกำลังใจเล็กของเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานแบบหนัก
หรือว่าเวลาที่คุณนอนหลับคุณอยู่ในห้องแอร์
คุณอยู่ที่บ้าน นอน ดูทีวีนะ
หรือว่าคุณฉลองวันเกิดอยู่ที่บ้านอย่างสนุกสนานมีความสุขเนี่ย
แต่เขาต้องมาฉลองวันเกิดกันแบบนี้
เพราะไปดับไฟป่าให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือ

ใช่ค่ะแล้วก็เป็นแค่มุมเล็กจริง
เป็นกำลังใจเล็กน้อยให้กับเจ้าหน้าที่
เขาไม่ได้ไปแบบเบิร์ตเดย์กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่ทำการทำงานนึกออกป่ะ
คือช่วงเวลาเล็กสั้นความสุขเล็กอะ
เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกเมษายนนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก
เขาก็จัดวันเกิดให้กับเพื่อนเจ้าหน้าที่ด้วยกันนะคะ

ดับไฟป่าบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
ดอยห่มปกตำบลหนองบัวอำเภอชัยปราการ

แล้วก็โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในโลกออนไลน์
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามีหลายกระแสนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามที่มาที่ไปของคลิปนี้ค่ะ
ได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปกนะคะ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันนั้นก็ออกลาดตระเวน

บูรณาการการหลายหน่วยงานไปดับไฟป่า
ที่เขตตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนั้นสี่ทุ่ม
ทีมงานมีคนจำได้ว่าเอ๊ะวันนี้วันเกิดของน้องเจ้าหน้าที่คนนึงนี่
ชื่อว่านายยุทธนาที่มาคำเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน
ตัวเองก็เลยเห็นว่าน้องเขาทำงานเหนื่อยนะทุ่มเท
แล้วงานนี้มันเครียดก็เลยเกิดไอเดียว่าเอางี้แล้วกัน
เดี๋ยวเพื่อนทีมงานช่วยกันร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับน้อง
แล้วก็สมมุตินะว่าไฟที่กำลังลุกไหม้เนี่ย
เป็นเทียนวันเกิดแล้วก็ใช้เครื่องมือตบไฟ
แทนการเป่าเค้ก ตอนนั้นคิดแค่ว่าอยากจะให้ ครับ
เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องที่ทำงานด้วยกัน
ในเฟซบุ๊กไม่ได้คิดว่าคนจะแชร์ต่อกันเยอะขนาดนี้
คนเข้ามาชื่นชมก็เยอะมากนะคะปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจ
หรอกเพราะว่าพอไปโพสต์แบบนี้มุมลบมันก็มีก็เลยกลัวว่าจะถูกตำหนิจากผู้บังคับบัญชาว่าทำงานเอาหน้าอะไรกัน
หรือเปล่านะคะทีนี้เจ้าของวันเกิดค่ะ นายยุทธนาที่มาคำก็บอกว่า
กระแสในโลกออนไลน์เยอะมากตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะมีคนให้ความสนใจมากขนาดนี้
ก็ความรู้สึกณวันนั้นณเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะนะก็รู้สึกดีใจ
เพื่อนร่วมงานให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กน้อยทำให้เขามีความสุขมากนะ
หายเหนื่อยเลยคือหายเหนื่อยเลยคลายเครียดได้เลยสบายใจ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปจัดงานวันเกิดพร้อมหน้ากับครอบครัวก็ตาม
ส่วนหนึ่งรู้สึกดีใจครับที่พี่ๆเขาจัดงานให้ อีกอีกส่วนหนึ่งก็เหนื่อยครับ
แล้วการที่ทำออกไปเพื่อระบายความเครียดด้วยครับ แล้วก็ทำออกไปตอนแรกก็คิดว่าทางกลัวผู้ใหญ่เขาจะว่าให้
เพราะว่าความเหนื่อยความเครียด ก็ระบายออกไป อีกอย่างก็ไม่ได้กลับบ้านในวันเกิด
ก็เลยถือโอกาสจัดงานวันเกิดในป่าเลยครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับ
โพสต์เพื่อนในเฟซเฉยไม่คิดว่ามันจะแชร์ไปในโลกออนไลน์มากขนาดนี้ครับ
ทีนี้ทางหัวหน้าค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยพระห่มปก
นายสมศักดิ์ถิติชยาพร เขาเล่าให้ฟังว่า เออว่ายังไงฮะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีไฟป่าลุกลามจากประเทศเพื่อนบ้านนะ
แล้วก็เข้ามาชายแดนไทยก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่อุทยาน
เฝ้าระวังออกลาดตระเวนเขาลาดตระเวนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
ไม่ได้หยุดได้หย่อนนะคะเพื่อช่วยกันดับไฟป่า
ป้องกันไม่ให้ไฟป่ามันลุกลามค่ะ
จากคลิปนี้ตอนแรกก็กลัวว่าจะมีดราม่าในโลกออนไลน์
เพราะคนเราก็มองหลายมุม ส่วนตัวไม่ตำหนิลูกน้องค่ะ
จะไม่ตำหนิลูกน้องเลยขอให้สังคมรับทราบว่าทางหน่วยงาน
และผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ได้สร้างภาพอะไร
แล้วก็จะไม่มีการตำหนิกันเพราะนี่คือกำลังใจเล็กน้อยของเจ้าหน้าที่
ครับ บางคนเขาก็ แซว ในเม้นต์สังคมออนไลน์
พี่ไหนก็ไหนก็เป่าเทียนให้หมดนะ
เป่าเทียนคือไฟป่าใช่ไหมไฟป่าไม่รู้จะดับเมื่อไหร่ถ้าเป่าเอา
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับแล้วก็สุขสรรค์วันเกิดนะครับ
คุณยุทธนาธิมาคำนะฮะ ค่ะ